คุณผู้ชมช่วงนี้ขอพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กันหน่อย
คดีนี้หลายคนยังพอจำกันได้นะคะสำหรับกรณีของน้องพลอย
ย้อนกลับไปพฤษภาคมปีห้าเจ็ดค่ะ
คุณแม่ท่านหนึ่งออกมาร้องเรียนนะคะแล้วก็ไปแจ้งความด้วยบอกว่าลูกสาวเนี่ย
ถูกอดีตพลทหารที่เป็นแฟนลักพาตัวไป
แล้วสุดท้ายเนี่ยก็ไปตามเจอน้องพลอยถูกฆ่าเผานั่งยางนะคะ
ก็ไปจับตัวอดีตพลทหารได้ชื่อว่าพลทหารเอสหรือว่านายพลกฤษนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยพอเป็นคดีความกันไปแล้ว

สารชั้นต้นตัดสินลงโทษนายพลกฤษ จำคุกตลอดชีวิต
แต่ผู้ต้องหาให้การเป็นประโยชน์ต่อสารค่ะ
ก็เลยลดโทษให้เหลือสามสิบสามปีสิบเอ็ดเดือน
ชดใช้ค่าสินไหมเป็นเงินหนึ่งล้านห้าแสนบาท
ทีนี้ครอบครัวอุทธรณ์เพราะว่าอะไร
เพราะพฤติกรรมเนี่ยครอบครัวมองว่ามันอุกอาจแล้วก็โหดเยี่ยมมาก
คือสองคนนี้เขาคบกันเป็นแฟน
แล้วน้องพลอยมารู้ทีหลังว่าผู้ชายมีครอบครัวอยู่แล้ว
มีภรรยาอยู่แล้วน้องพลอยก็เลยพยายามตีตัวออกห่าง
พอน้องพลอยตีตัวออกห่างผู้ชายไม่พอใจ
ก็เลยมาลักพาตัวแล้วเอาไปฆ่าเผานั่งยาง

นายวิชาผลิผลแล้วก็นางพัชรีปั้นทอง
พ่อกับแม่ของน้องพลอยหรือว่านางสาวพลอยนารินผลิผล
นะคะก็ไปที่ศาลจังหวัดสระบุรี
ฟังคำพิพากษาของสารอุทธรณ์ด้วย
พ่อกับแม่เนี่ยเอารูปของน้องพลอยมาด้วยนะคะ
อุทธรณพิเคราะห์แล้วเห็นว่า

เห็นควรลงโทษจำเลยในความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ก็คือพิพากษายืนตามสารชั้นต้น
จำคุก สามสิบสาม ปี สิบเอ็ด เดือน ชดใช้ค่าสินไหมหนึ่งล้านห้าแสนบาทค่ะ
คุณแม่บอกว่าคือพอครอบครัวได้ฟังคำตัดสินแล้ว
ก็เดินทางกลับอายุทยาทันทีเลยที่บ้านนะคะ
ถามคุณแม่คุณแม่บอกว่าเคารพการตัดสินของศาลนะ
แต่ถ้าส่วนตัวแล้วเนี่ยคุณแม่บอกว่าอยากให้ประหารชีวิตสถานเดียวเท่านั้น
เพราะว่าอะไรก็เอามาแลกกับชีวิตลูกสาวคุณแม่ไม่ได้
และพฤติกรรมที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันโหดเยี่ยมเกินไป
เคารพในการตัดสินของศาล ค่ะผลออกมาอย่างนี้ถามแม่พอใจไหม
คือในส่วนลึกจริงของแม่ไม่พอใจ
ประหารชีวิตให้มันสูงสุดกว่านี้ถามว่าทำไมไม่ต้องการอย่างนั้น
จริงแล้วมันมีอะไรล่ะมันมีอะไรที่จะมาเยียวยา
นะคะเขาติดคุกสามสิบสามปีเขาทำความดีมั่งอะไรมั่งมีอภัยมั่งเดี๋ยวเขาก็ได้ออกนะเขาได้ออกมาใช้ชีวิตเหมือนเดิม คุณแม่
บอกว่าตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะยังไม่เคยได้ยินคำ
ขอโทษเลยแล้วก็ทางครอบครัวของฝ่ายผู้ต้องหาเองก็ไม่เคยมาเยียวยาไม่เคยมาพูดคุยอะไรต่อมิอะไรเลย
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าเคารพคำตัดสินของศาลแหละ
แต่ก็เตรียมปรึกษาทนายแล้วจะยื่นดีกา
เพราะทางครอบครัวต้องการโทษประหารชีวิตเท่านั้นค่ะ